ภัยออนไลน์กับวัน อังคารแบบนี้ค่ะอืม
ทุกภัยออนไลน์เนี่ยพูดถึงเรื่องการส่งฟ้าส่งรหัสชิงโชค
อย่างของคุณตันคุณตันอีชิตันเนี่ยแหละ
เขามีแฟนเพจของตัวเองนะใช้ชื่อว่าตันภาสกรณฑี
ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้มีเพจปลอมมาเยอะมากเลย

คือมาบอกว่าไงรู้ไหมโพสต์ภาพบ้านสวยหรู
แล้วบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยแจกให้กดเซฟแอปไปเลย

อันนี้ก็คือเป็นเพจที่ตลกก็เข้าใจได้
แต่ประเภทที่แบบว่าเป็นมิจฉาชีพไซเบอร์

ส่งมาบอกว่าหลังจากที่คุณกดไลค์กดแชร์แล้ว

ต้องจ่ายภาษีก่อนไม่นั้นก็ต้องจ่ายเป็นบัตรเติมเงินบ้าง
วันนี้เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ภัยออนไลน์ในรูปแบบนี้เป็นอย่างไร

ไปติดตามได้กับปลดทุกข์ภัยออนไลน์ค่ะ นี่คือเพจ Facebook ที่อ้างตัวเป็นตันภาสกรนที พร้อมข้อความที่คล้ายคลึงกัน คือหากกดไลค์หรือกดแชร์จะมีสิทธิ์รับ
โชค ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ทองคำ รถยนต์ หรือแม้แต่บ้านราคาแพง จึงส่งผลให้หลายคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์จำนวนมาก
เพราะเชื่อว่าหากโชคดีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นของเรา
อย่างนางสาวแนนซันขวัญชาวไทยใหญ่
ได้ถูกหลอกว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
แต่ต้องซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์เพื่อเป็นค่าภาษีหลายครั้ง
พออ้างว่าเกิดข้อผิดพลาดให้ส่งบัตรเติมเงินไปใหม่
รวมเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งหมื่น บาท

พบว่าเรื่องเงียบหายและไม่สามารถติดต่อได้
จึงรู้ว่าถูกหลอกอย่างแน่นอน
เช่นเดียวกับนายสายันเย็นจตุรัสชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้โชว์เฟซบุ๊คที่อ้างตัวชื่อคุณตันพาสกรณฑี
และทักมาในกล่องข้อความว่าคุณโชคดีได้เงินล้าน
แต่ต้องส่งบัตรเติมเงินราคา หนึ่งพัน บาทจำนวน สอง ใบ
และจะได้รับเงินจำนวนหนึ่งล้านทันที
เมื่อถ่ายรูปบัตรเติมเงินส่งกลับไป
บอกว่าต้องเพิ่มบัตรเติมเงินอีก สองพัน บาท
จึงเริ่มเอกใจว่าเป็นเฟซบุ๊กปลอมแน่นอน
มีข้อความของคุณตันภาสกรขึ้นมา
ขึ้นมาเขาบอกว่า คุณจะได้เงินหนึ่งล้านบาท
เขาเลยบอกว่าให้ไปซื้อบัตรเติมเงิน
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็หมายเลขบัญชีหรือว่าที่อยู่
ส่งไปให้เขาทีนี้ผมก็ไปซื้อตอนเที่ยง
พอไปซื้อตอนเที่ยงมา ผมก็ส่งไปถ่ายรูปส่งเสร็จเรียบร้อย
เขาก็เลยบอกว่าซื้อมาเพิ่มอีกสองใบ
ผมก็เลยพิมพ์บอกจะได้เงินวันไหนครับ
เขาบอกว่าต้องซื้อมาอีกสองใบเพิ่มอีกละ
คุณคือผู้โชคดีได้รับทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะคะ
พอส่งไปปุ๊บเขาก็บอกว่า
ส่งมาให้ผม แล้วผมจะโอนเงินให้คุณทันทีเลย
เขาบอกหมดสิทธิ์ตอนไหนคะอะไรอย่างนี้
เขาบอกหมดสิตีหนึ่งหนูบอกขอเวลาตีสองได้ไหม
หนูหาเงินอยู่หนูไม่มีเงิน
ก็บอกอย่างนี้ค่ะพอส่งไป
เขาก็บอกผิดพลาดครับ
เขาบอกคุณต้องเสียสี่ใบขอโทษจริงครับ
เขาบอก ทีนี้หนูก็ส่งไปอีกสองใบก็เป็นสี่ใบแล้ว
ใบเขาบอกเสียค่าภาษีอีกสามพัน

แล้วก็พร้อมหมายเลขบัญชีคุณกับที่อยู่แล้วบัตรประชาชน
หนูก็ส่งไปกับหมายเลขบัญชีแล้วก็พาสปอร์ต
ด้านในตันพาสกรณฑียืนยัน
มีเพจเฟซบุ๊คเพียงเพจเดียวเท่านั้น
โดยมีวิธีสังเกตดังนี้
มีโลโก้เครื่องหมายถูกสีฟ้าหลังชื่อตันภาสกรณที
ใต้ชื่อมีคำระบุว่าบุคคลสาธารณะ
และ สี่ ยอดไลค์มากกว่า สิบสอง ล้านไลค์
พร้อมเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อ
หากมีผู้ถูกรางวัลจะเป็นผู้ติดต่อกลับไปเอง
และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ตอนนี้เราแจกเฉพาะเบนท์อย่างเดียว
ไอ้ที่เงินทองมอเตอร์ไซค์ทั้งปลอมทั้งนั้นนะครับ
เพียงแต่ชื่อและรูปเหมือนผมเปี้ย

คือพอดีเทคนิคมีเยอะมันมีแค่จุด
หรือเว้นเว้นวรรคตัวเล็กตัวใหญ่
สำหรับเพจปลอมบน เฟซบุ๊ก มีอยู่ถึง ยี่สิบสอง เพจ
ซึ่งทุกเพจจะมีจุดที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย
หากไม่สังเกตก็จะหลงเชื่อได้
เช่นตันขีดภาสกรณที่
ตัน ภาสกรนที จะพิมพ์ติดกัน
ตันจุดภาสกรนที
ตัน ภาสกรนที ใช้นะเป็นตัวสะกด
หรือตัน อิชิตัน ภาสกรนที
ดังนั้นทุกครั้งที่เล่นสื่อออนไลน์
ควรมีความรอบครอบและมีสติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน